รายการเพชรดาราสู้ฝันปั้นดาว

รอบเพชรตัดเพชรต้องบอกว่า ครับผม
เพชรที่น้ำงามที่สุดคือเพชรที่
ดีคัลเลอร์ เราจะรู้แล้วนะคะว่าใครคือสุดยอดเพชรดารา
ต้องบอกว่าคะแนนส่วนใหญ่ทั้งหมดจากประเทศไทยทั่วประเทศ
มาจากคุณผู้ชมค่ะส่วนการเจรนัยมาจากคณะกรรมการค่ะ
และต่อไปนี้เราก็คงจะรู้แล้วอีกอึดใจเดียวคุณผู้ชม
หายใจเข้านะหายใจเข้า ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก กันไว้ก่อนกันไว้
กลั้นไว้ กลั้นไว้ เพราะตื่นเต้นต้องกั้นไว้ก่อน
ไว้หายใจหายใจออกค่ะเพราะเดี๋ยวคุณจะรู้แล้วว่าใครคือสุดยอดเพชรดารา
เราจะประกาศปิดโหวตแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังกระหน่ำอยู่ในขณะ

หก ห้า สี่

ปิดโหวต เอาละครับ ปิดแล้วนะคะปิดแล้วนะคะ

ระหว่างที่คณะกรรมการหรือว่าทีมงานของเรากำลังรวบรวมคะแนนอยู่นะครับ
อยากจะ ฟังความรู้สึกจากคณะกรรมการของเรานะฮะ ค่ะ
ที่เป็นผู้เจียระไนเพชรทั้ง หก เม็ดของเราให้สวยงามจนถึงวันนี้
ที่คุณพี่ชนละทีก่อนเลยค่ะ
ฟังนะน้องเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟัง
เดือนกว่าที่เราเป็นเรือจ้าง ค่ะ
ลำ พายและจ้ำ
พาคนหลายสิบคนหลายร้อยคนมา

วันนี้มาถึงวันสุดท้ายที่ใกล้ฝั่งถึงฝั่งแล้ว ค่ะ
ขอให้เธอขึ้นฝั่ง และเจอแต่สิ่งดีๆกับทุกคน

ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยครูเองภาคภูมิใจกับพวกหนูทั้งหมดหกคนมาก ใช่แล้วครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามทั้งหมดอีกสี่คน
รวมสุดยอดเพชรดาราอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างสง่างามแน่นอน สุด ยอดเพชรดาราสองคน ใช่แล้วครับ

จากวันแรกถึงวันนี้นะคะ น้องเก่งขึ้น เก่งเวอร์
จนกระทั่งพี่รู้สึกว่าร้องคนเดียวเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าจะสนุก
แต่เมื่อน้องมารวมกันนะคะ มันเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นน่ะ
มันคือความยิ่งใหญ่อะค่ะ แล้วมันพี่อยากให้น้องเนี่ย ค่ะ
รวมกันไว้ เป็นเพื่อนกันไว้ ไม่ว่าใครจะได้หรือใครไม่ได้ อืม
ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วเพราะสิ่งสำคัญคือมิตรภาพและความสุขค่ะ ครับ ครับผม
เอาล่ะรวมกันไว้เราจะยิ่งใหญ่นะคะเชื่อพี่
ขอบคุณครับพี่คุณครับ

ครับ ก็อยากจะบอกว่าจริงนะครับทั้งพี่แล้วก็ครูทุกท่าน
เหมือนเรือจ้างเมื่อส่งน้องขึ้นฝั่งแล้ว
ก็อยากเห็นความสำเร็จของน้องทุกคนนะครับในวันนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่และคุณครูชื่นใจมากนั่นก็คือ
ความรักและความสามัคคีที่พวกเธอมีให้กัน
ตรงนั้นให้เก็บรักษากันไว้ให้ดีนะลูก
แล้วก็การที่เราจะเป็นนักแสดงที่ดีสิ่งหนึ่งเนี่ย
เมื่อเราโด่งดังไปในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
ต้องไม่หยุดพัฒนาฝีมือนะลูกจำไว้ว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่าเห็นพวกเธอประสบความสำเร็จแบบนี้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

ฟังความรู้สึกจากเพชรทั้งหกเม็ดของเราบ้างดีกว่า
นะ แต่ละ คนว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยแต่ละคนรู้สึกอย่างไรและได้อะไร ว่าเขา รู้สึกอย่างไร ครับผม

ครับครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมนะครับ แล้วก็คุณแม่แท้ๆของผมนะครับ
ที่พร่ำสอนแล้วก็ให้ผมรู้จักเพลงลูกทุ่งครับขอบคุณครับ

บิ๊กครับเชิญครับ
ผมขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ช่วยโหวตช่วยเชียร์บิ๊กและเพื่อนๆอีกทั้ง ห้า คนนะฮะ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้งสามท่าน ขอบขอบคุณรายการเพชรดาราสู้ฝันปันดาว ขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีนะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาเลยครับเบลครับเชิญครับ นี่

เบลก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่อ่าคอยเป็นห่วงและดูแลพวกเรามาตลอด
แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ทีมงานแล้วก็เกิดไม่ได้พวก พี่ๆทุกคนที่คอยโหวตแล้วเป็นกำลังใจให้เบลก็คงไม่ได้มายืนถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
อย่ามาปากหวานเลย ฉันรู้ว่าบางทีพวกเธอก็อยากจะข่วนหน้าทีมงานพี่ เคี่ยวเข็นมากเชิญน้องไฮายลูก
ค่ะ หนูก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่ได้ดูแลที่ได้ดูแลหนูเป็นอย่างดีนะคะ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

และ สุดยอดเพชรดาราฝ่ายหญิงคนแรกของประเทศไทยได้แก่พี่

พี่

ปี

เป็นผู้มอบผู้มอบรางวัลนะคะ

แม่ไอ้กระดาษนี้ให้มันน้อยหน่อยได้ไหมพวกเรา
นี่มันปลิวมาใส่พ่อด้วยนะ

เดี๋ยวเราจะส่งมอบไปให้ที่เบอร์บัญชีเลยพ่อ

โอเคโชคดีนะครับขอบคุณครับผมอ่ายินดีกับน้องฮายด้วยนะคะพ่อเชิญค่ะ
และต่อไปนะคะจะเป็นฝ่ายชายบ้าง
จากการตัดสินของคุณผู้ชมทั้งประเทศ
ให้เป็นสุดยอดเพชรดาราได้แก่พี่

พี่
พี่สองค่ะน้องปิ๊กค่ะ

รองชนะเลิศฝ่ายหญิงนะครับ เชิญค่ะ

ยินดีด้วยนะครับกับเบลและเจมส์ครับ
และขอเชิญคุณชยามิตรชัย มอบรองชนะเลิศให้กับน้องฝ่ายหญิงอีกสองคนนะคะ เชิญครับ

ดีใจด้วยนะลูกทุกคน
โชคดีลูก
นับตังค่ะเชิญนับตังค่ะ
โชคดีนะลูกนะ
เรามาฟังความรู้สึกของสุดยอดเพชรดาราทั้งสองคนนะคะครับผม
สองคนก้าวมาข้างหน้าสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะ

ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์บิ๊กที่ คอยเป็นกำลังใจให้บิ๊กนะครับ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ ให้โอกาสเรานะฮะ
ขอขอบคุณรายการเพชรดารานะที่ ให้โอกาสผู้ชายที่ธรรมดาที่แบบ ไม่เข้าใจเพลงลูกทุ่งแล้วทำได้ถึงตรงนี้นะฮะ

เชิญน้องไฮค่ะเชิญน้องไฮค่ะเชิญน้องไฮ ค่ะ
หนูก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวนะคะพ่อกับแม่ค่ะที่คอยให้กำลังใจค่ะ
ไม่ว่าหนูจะทำผิดพลาดอะไรทุกเรื่องค่ะ
แม่ก็คอยให้กำลังใจตลอด แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ช่วยโหวตช่วยเป็นกำลังใจให้หนู
หนูก็จะทำหนูจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยค่ะ
แล้วก็ หนูอยากจะบอกกับแม่ว่า หนูรักแม่มากค่ะ

ใช่แล้วค่ะเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในในเพชรดาราประกายเพชร ค่ะ ประกายเพชร
ครับผม หกโมง ครึ่ง เสาร์อาทิตย์เจอกันหกโมงครึ่งวันนี้สวัสดีค่ะ
เร็จให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะลูก ไปไหน ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขึ้นชื่อว่าเพชรอยู่ที่
ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จ
ก็สดใสทุกตำบล ค่าของคนอยู่ที่ผลงานผ่านมา
ขอเดินด้วยใจ ไต่บันไดขับขาน
สืบสานตำนานคนเก่ามา
พร้อมที่จะทำแบบพลิกน้ำคว่ำฟ้า
เพื่อพลังศรัทธาของคนลูกทุ่ง